มีคนร้ายประกบยิงอาสาทหารพรานจนเสียชีวิต
แล้วมันเป็นจังหวะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกสาววัยสามขวบอะค่ะ
มาด้วยกันเคราะห์ดีนะคะที่ลูกสาวนั้นปลอดภัย
เบื้องต้นตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านบูดลหมู่ที่หนึ่งตำบลประโดอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีค่ะ
ที่เกิดเหตุพบศพของอาสาสมัครทหารพรานมะสุกรีดาโอวัย สามสิบแปด ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
ทะเบียนขอไข่จอจานงองูหกสามเก้ายะลาล้มอยู่ข้างทาง
มีกับข้าวอยู่ในถุงตกอยู่ที่ถนนด้วย ครับ
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นอาสาสมัครทหารพราน
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลา
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเพิ่งออกเวรค่ะ
กำลังเดินทางกลับไปบ้านภรรยาที่ตำบลตรังในอำเภอมายอ
หลังจากนั้นผู้ตายกับลูกสาววัยสามขวบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดในหมู่บ้าน
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมา
และพอถึงจุดเกิดเหตุที่อยู่ห่างจากบ้านของอาสาสมัครทหารพรานรายเนี้ยห้าร้อยเมตร

คนร้ายก็ขี่ประกบแล้วก็เอาอาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่หัวเลยค่ะ

โดยไม่สนใจเลยนะคะว่ามีลูกสาววัยสามขวบนั่งซ้อนอยู่ด้านหน้าด้วย

ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ลูกสาวน่ะปลอดภัย
มีรอยถลอกจากรถล้มที่แขนนิดหน่อยค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
สั่งกระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้น

ให้ตั้งจุดสกัดตรวจค้นรถทุกชนิด
แล้วก็บุคคลแปลกหน้าที่เข้าออกในพื้นที่
รวมถึงให้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด

อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้าย
น่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่อยู่ในพื้นที่